คุณผู้ชมคะคือช่วงนี้ทุกคนก็ต้องดูแลตัวเองกัน

หนึ่งในภูมิปัญญาพื้นบ้านที่จะดูแลก็คือเรื่องเกี่ยวกับสมุนไพร
ที่ผ่านมาเราจะได้ยินพวกอะไรฟ้าทลายโจร
บางคนทานฟ้าทลายโจรสกัดบางคนบอกว่ากระชายไงกระชาย
เอามาทำเป็นน้ำน้ำกระชายใส่น้ำผึ้งมะนาวก็อร่อยดี
แต่ตอนนี้ราคากระชายจากเดิมนะคุณผู้ชม

ตอนนี้ราคามันพุ่งไปบางที่นะไปแตะสองร้อยแล้วนะคุณ สืบสกุล โอ้โหเพิ่มซึ่ง

ใช่ค่ะเนี่ยทีนี้พ่อค้าแม่ค้าเขาก็มาสะท้อนปัญหาเหมือนกัน
ว่าตอนนี้กระชายแพง
ทีมข่าวของเราไปสำรวจร้านที่เขาขายกระชายขาว
ตลาดเทศบาลหกหรือว่าตลาดพิศนุโลกร่วมใจ
แม่ค้าหลายคนบอกเป็นเสียงเดียวกันเลยบอกว่า
คุณนักข่าวก่อนหน้านี้นะสักสองอาทิตย์เนี่ยนะคนมาหาซื้อกระชายขาวเนี่ยเยอะ
ราคากระชายขาวก็พุ่งโลหนึ่งสองร้อยยังมีเลย
เมื่อก่อนราคามันไม่ถึงขนาดนี้มันห้าสิบหกสิบเท่านั้นแหละ
เพราะว่ากระชายขาวเนี่ยถ้าเกิดพูดถึงสรรพคุณทางยามีเยอะมากนะ
ถ้าเกิดในแวดวงแพทย์แผนไทยเขาจะเรียกเลยว่ากระชายขาวคือโสมไทย
แล้ววันหนึ่งเนี่ยชาวบ้านเขาก็มาหาซื้อกันนี่
เป็นสิบกิโลก็มีจะเอาไปต้มเป็นน้ำสมุนไพรดื่ม
เป็นการกระตุ้นภูมิคุ้มกันไงใส่น้ำผึ้งหน่อยใส่มะนาวหน่อยอร่อยดี
อันนี้ราคาต่อให้เพิ่มขึ้นเนี่ยนะ
เขาบอกว่าถามว่าขาดตลาดไหมก็ยังไม่ขาดตลาดยังหาซื้อได้อยู่นะคะ
อันนี้คือในพื้นที่ของพิศนุโลก
ทีนี้ พาคุณผู้ชมไปดูอีกจุดหนึ่งพาไปที่ชัยภูมิค่ะ
ตลาดสดเทศบาลบ้านค่ายหมื่นแพ้วเนี่ยนะคะ
แล้วก็ตลาดสดเทศบาลเมืองชายภูมิเนี่ย
แผงขายพวกผักผลไม้ต่าง
ชาวบ้านเขามาหาซื้อกระชายขาวหลายคนเลย

แม่ค้าบอกว่าช่วงนี้ขายดีแทบจะไม่พอขายเนี่ย
ราคามันก็ปรับขึ้นตลอดทั้งอาทิตย์เลย
เดิมเนี่ยนะที่นี่เขาขายโลละแปดสิบ

เอาก็บวกกำไรอีกยี่สิบบาทเป็นโลละหนึ่งร้อยหกสิบบาท
บางวันขาดตลาดก็มีไม่พอขายก็มี
แต่ละคนก็จะซื้อกันอย่างน้อยครึ่งโล
บางคนก็ถึงห้าโลเลยก็มีเหมือนกันนะคะ

อันนี้เป็นบรรยากาศที่ชัยภูมิ
จะพาคุณผู้ชมไปดูต่ออีกจุดหนึ่งที่นครปฐมค่ะ
ที่นี่เนี่ยพ่อค้าแม่ค้าเขารับมาแพงเหมือนกันนะ
รับมาโลหนึ่งประมาณร้อยห้าสิบถึงสองร้อยแล้วมันหาซื้อยากด้วย
เมื่อก่อนเขาบอกว่าโลนึงมันไม่ถึง สามสิบสี่สิบ เท่านั้นแหละ
ทีนี้ทางด้านหลวงพ่อแป๊ะที่คุณผู้ชมเห็น
เกจิดังเจ้าอาวาสวัดสว่างอารมณ์นครปฐมเนี่ย
ให้พระลูกวัดให้กรรมการวัดมาดูสวนเกษตรผสมของนายสมควรแย้มเกษตร
บอกแบบนี้เลยบอกกับทางด้านหลวงพ่อแป๊ะ
บอกว่าอยากทำบุญต้องการที่จะถวายผลผลิตทางการเกษตร
มีทั้งกระชายทั้งมะกอกทั้งมะม่วงทั้งกล้วยห้าไร่ในพื้นที่
อย่างกระชายเนี่ยเขาปลูกเอาไว้สองไร่เก็บได้เลย
มันแก่เต็มที่แล้วแต่คนงานขุดไม่มี
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครอยากได้เนี่ยนะคะให้คนงานไปขุดได้เลย
หลวงพ่อแป๊ะก็เลยบอกว่าอะงั้นเอากระชายเหล่านี้
มาต้มแจกชาวบ้านละกันก็ระดมพระลูกวัด
ระดมกรรมการวัดไปขุดเอาน้ำฉีดมาแบบนี้ค่ะ
ใช่ไหมมันจะมีดินดินนี่อันนี้ล้างเรียบร้อยแล้ว
น้ำฉีดล้างสะอาดขาวสวยแล้ว
ได้มาประมาณสามร้อยโลนะคุณ
เดี๋ยวจะให้นายสมควรเอาไปขายด้วย
อย่างน้อยก็เป็นทุนในการที่เอากระชายมาลงใหม่มาปลูกใหม่
แล้วรายงานข่าวเขาบอกว่านอกจากกระชายที่ราคามันแพงขึ้นแล้ว
ฟ้าทลายโจรตอนนี้เริ่มขาดตลาดแล้วล่ะค่ะ
บางพื้นที่หาไม่ค่อยจะได้แล้ว
เราไปถามพนักงานร้านขายยาที่ร่มกล้า
ก็ให้ข้อมูลนะบอกว่าฟ้าทลายโจรเนี่ย
คนนิยมเยอะมากเลยมันมีหลายยี่ห้อด้วย
ราคาก็อยู่ที่ประมาณ แปดสิบห้าถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ บาท
ช่วงนี้ขายเกือบจะขาดตลาดแล้ว

มันไม่พอกับความต้องการของลูกค้า
อันนี้ก็เราเอามาให้ดูทั้งกระชายทั้งฟ้าทลายโจร
ที่เป็นสมุนไพรต้านโควิดนะคะ